พาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีครับสายเคเบิลโอ้มันห้อยลงมา
คนขี่รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ขับไปมันก็มองไม่เห็น โอ้ยหวัดเสียว
เกี่ยวคอเลยครับล้มไปสองรายคุณผู้ชมนะฮะนี่ครับ โอ้โห
คือเดชะบุญที่ขออภัยนะที่คอไม่ขาดนะครับ จริงค่ะ

คือเป็นแผลที่ลำคอของนางสาวเบญยทิพย์แสงโชธอายุ สิบเก้า ปี
โอ้โหรอยมันก็ชัดเจนอันนี้อีกคนหนึ่งก็โดนเหมือนกันนะ
คนนี้คือร้อยตำรวจโทประถมวรพันธ์อายุห้า
คนนี้เป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสองอุบลทั้งคู่นะฮะนะฮะ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนเคาะร้ายถูกสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตเกี่ยวคอ
เมื่อช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
คนแรกคือนางสาวเบญญาทิพย์เนี่ยบอกว่าช่วงสักประมาณตีสี่เนี่ย
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปถึงร้านอาหารนะฮะ
อยู่ที่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลนะครับ
ทางเข้าหมู่บ้านบัวหลวงรู้สึกเอ๊ะเหมือนมีอะไรมาดึงคอฮะ
สุดท้ายมันเกี่ยวคอจนรถจักรยานยนต์ล้มถลายไปไกลยี่สิบเมตร
ลุกขึ้นมาได้โอ้โหมันมีสายไฟพาดอยู่คุณผู้ชมนะ
พาดแล้วก็มาเกี่ยวที่คอก็ทำให้เป็นแผลถลอกอย่างที่เห็น
มือทั้งสองข้างเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะฮะล่าสุดยังไม่มีหน่วยงานใดออกมารับผิดชอบ
ตนเองก็ไม่สามารถไปโรงเรียนได้เพราะว่าพอมันเป็นแผลมันก็ป่วยจับไข้เลย
คือเขาออกไปปั่นจักรยาน

ห้อยลงมาขวางถนนทำให้เกี่ยวคอเขาก็บาดเจ็บ

โทรศัพท์มือถือก็เสียหายก็แตกไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าเคยเห็นแต่ในข่าว
แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวอันตรายมากค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาดูแลรับผิดชอบเรื่องของสายสื่อสารต่างเนี่ย
ที่มันพาดตามเสาเนี่ยไปดูหน่อยเถอะให้มันอยู่ในสภาพที่ดี
ให้มันพร้อมใช้งานไม่หย่อนลงมาเกี่ยวคอคนอีก
โชคดีเหตุการณ์นี้ทั้งสองคนแค่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะคุณผู้ชมนะฮะ
เรื่องต้นผู้บาดเจ็บทั้งสองรายก็ยังไม่ได้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์นะฮะ
แต่ว่าก็พอจะทราบแล้วว่าเป็นสายของของบริษัทใดหน่วยงานใด
ก็อาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายกันต่อไป
กับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของสายเคเบิลนี้นะฮะอืม

ถ่ายเซลฟี่กับสายเคเบิลนะต่างชาติ
ก็ช่วยกันจัดการด้วยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ